วัสดุที่นิยมใช้ทำถุงใส่เครื่องหอมจะต้องมีความสวยงามและใช้ประโยชน์ได้
นั่นก็คือผ้าโปร่งซึ่งสามารถระบายอากาศทำให้ได้กลิ่นหอมของเครื่องหอม
สำหรับวัสดุที่เป็นของตกแต่งถุงใส่เครื่องหอม
เช่นริบบิ้นผ้าผู้สำหรับห้อยเพื่อความสวยงาม
ส่วนอุปกรณ์ในการทำถุงเครื่องหอมที่ต้องมีก็คือ
กระดาษทำแบบสำหรับตัดผ้าให้ได้ขนาดและรูปทรงตามต้องการ
เข็มได้สำหรับเย็บถุง
และที่จะขาดไม่ได้ในงานเย็บปักถักร้อยก็คือกันไกล
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน